กัปตันแนทชวนน้องต้านทุจริตตอนทุจริตในการทำสอบปรับตกทุกวิชา
สวัสดีครับ ถ้าพี่แน็กจะถามน้องๆว่า
เคยแอบทุจริตตอนสอบกันบ้างไหมคำตอบที่ได้คงมีทั้งที่ทำเป็นประจำ
ทั้งที่เคยทำบ้างและไม่เคยทำเลย
การทุจริตสอบก็มีทั้งจดโพยลงบนตัว จดโพยลงในกระดาษหรือไม้บรรทัด ยางลบ
บางทีก็ส่งสัญญาณให้กัน หนักที่สุดก็ส่งข้อสอบให้เพื่อนตอบเลยก็มี
อันนี้ต้องบอกว่าไม่ดีเลยนะครับ การลอกข้อสอบ การทุจริตในห้องสอบ
การโกงสอบไม่ว่าจะวิธีการใด ถ้าโดนครูจับได้
นอกจากจะถูกปรับตกทุกวิชาแล้ว มันยังแสดงถึงความไม่ซื่อสัตย์สุจริต
ซึ่งจะส่งผลเสียต่อตัวเราในอนาคตได้นะครับ เลิกทุจริต
แล้วหันมาตั้งใจเรียน ถ้าไม่เข้าใจก็ถามเพื่อน ถามครู
พี่แน็กรับรองว่าน้องๆต้องสอบผ่านอย่างแน่นอนครับ
สังคมจะดีได้ต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา
สนับสนุนโดยกองทุนปปช.